หน้าตาสวยมากมี

ไม่เห็นมีเลยสักคน

เห็นมีแต่แค่

หรือไทยแล้วหรือทน
ต้องยอมพี่กาย
แลกกับความจน
ฉันจึงมองมน
ก็เพราะคนกรุงเทพลวง แอบเห็นอาการของคุณบังเอิญนะครับจบเพลง
ดีติดคอพอดีเลยใช่ไหมครับ

เดชบุญเพลงจบพอดี
เอาแขนซุกไว้ซุกไว้ซุกไว้ก่อนซุกไว้ก่อนซุกไว้ก่อน

คือรอบนี้คือต้องร้องเร็วขึ้นด้วยคุณป่า
เราก็แอบเป็นห่วงเรื่องหน้ากันไกลเนี่ย

แต่ฟังจากเสียงก็ลำบากเหมือนกันนะ

เกมจะได้ดำเนินต่อไปและได้เงินกลับไป
รักษาตัวเองแล้วก็ดูแลลูกสามี
คุณบังเอิญผมเห็นอย่างนี้แล้ว
ตอนหน้าหนาวเนี่ยเป็นยังไงฮะ
หน้าหนาวนี่มันจะยิ่งแข็งขึ้นกว่าเดิมไหมฮะ

ตอนแรกเนี่ยแอบไปกระซิบคุยกับคุณป่านะ
บอกว่าอย่างนี้พวกออยเนี่ยพวกออยทาผิว

คุณบังเอิญเคยลอง น้ำมันอะไรอย่างเงี้ยเอาน้ำมัน มัน
มันช่วยได้จ้ะแต่ว่าแบบมือหนูมันมัน

เพราะมือนุ่มมันเวลานั้นมันทามันไม่ไปทั่วมันได้อย่างเงี้ยจ้ะมันไม่ได้แบบ แบค่ะ ค่ะ เขาเคยทาให้น้องเบนน้องเบนแม่ทาไม่ได้มือเจ็บน้องเบน จ้ะจ้ะเบนทาให้เบนทาให้ก็ทาได้นิดนึงเบนแม่ปวดขาปวดมือเบนบีให้ก็แค่นี้ก็แค่ นี้แล้วก็ คือด้วยความที่มันมันแข็งเนี่ยรู ขุมขนมันปิดหมดเลย เราก็ ทาเองได้ไม่ทั่ว ที เนี้ยไอ้ไอ้น้ำมันเนี่ยมันบรรเทาไหม ปล่อย ก็ช่วยคลายนิดนึง ค่ะ ค่ะ เป็นหนักที่สุดคือที่ มือ เป็นที่มือคือเย็นแข็งที่สุด ค่ะ
ในร่างกายของเราคือที่มืออันนี้ นะ ค่ะ
ต้องคอยขยับมันอะไรตลอดเวลา
เวลามันตึงมากแล้วมันเนื้อมันฉีก

มากเลยนะฮะก็อยากให้รีบไปรักษากัน
แต่ต้องผ่านเพลงนี้ให้ได้ก่อนนะครับ
เอาละครับ มาดูกันสำหรับเพลงที่สองมูลค่า สองหมื่น บาทนี้นะครับ
คุณบังเอิญร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สองนะครับมูลค่า สองหมื่น บาท
คุณบังเอิญร้อง
ป้าใจดี ได้ ป้าใจดีอยู่แล้ว
ได้ไหมครับ ได้ไม่ผิดเลย

ได้
ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ผมใจดีหรืออะไรนะ
คุณบังเอิญร้องได้จริงร้องได้เอง
เป็นความสามารถของคุณบังเอิญเองที่ร้องไม่ผิดเลยนะครับ
ตอนนี้ร้องได้ค่ะคุณบังเอิญ
รับแล้วสอง สองหมื่นบาท

ศิลปินนะครับสุนารีราชศรีมานั่นเอง
ก็เป็น นักร้องลูกทุ่งที่มีเสียงเป็นเอกลักษณ์มากทีเดียว
โทนเสียงของคุณบังเอิญนี่ก็คล้าย

ครับผมนึกว่าหนาวนะฮะ

เต็มที่เลยอะอย่างแบบขับกันไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยเนี่ย
ห้าร้อยประมาณนั้นห้าร้อยหกร้อยไม่เกินนี้
แต่วันนี้ณตรงนี้ร้องไปได้ละสองเพลงได้ไปสองหมื่น
บังเอิญเงินสองหมื่นมีมูลค่าต่อครอบครัวเรามากมายมหาศาลขนาดไหน
มหาศาลเลยจ้ะ ไม่ไม่เคยกำไม่เคย เรียกว่าเงินก้อนเนี่ย
ที่ได้มาโดยไม่เกี่ยวกับเงินรายวันเนี่ย
เคยมีบ้างไหมครับ ไม่มีจ้ะ มีแต่เป็นหนี้เข้า
เป็นหนี้เขาเป็นก้อนเนี่ยมีแต่ไอ้เงินที่อยู่อยู่หาได้มา
ไม่มีจ้ะ ไม่มีจ้ะไม่มีจ้ะ ไม่มีเลยนะ
เพลงนี้เพลงที่สองสองหมื่นเพลงหน้าสี่หมื่น เยอะเนอะ
สี่หมื่นนะเพลงหน้าแต่ว่ายังไม่ให้ร้องตอนนี้ ครับ
ให้ร้องในครั้งหน้า ให้ไปทบทวนด้วย ให้ไปพักผ่อนก่อน นะฮะ
มีโอกาสที่ดีสำหรับนักสู้ชีวิตผู้แข่งขันจะได้มีเวลาไปเตรียมตัวเตรียมใจ
นะครับวันนี้ก็แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าคนเราถ้าหัวใจยังสู้อยู่นะครับ
ทุกปัญหาทุกอุปสรรคไม่มีอะไรยากเกินไปไม่มีอะไรยากเกินเอื้อมนะครับ
เป็นกำลังใจให้นะก็คิดว่ามีคนทางบ้านแล้วก็ในนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับคุณบังเอิญนะครับ
ก็มาพบกับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตได้ใหม่นะครับในคราวหน้าทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที

สามีบอกเป็นคนสวยคนหนึ่งเลยแหละ แต่แบบอยู่ดีๆมาวันหนึ่งกลับแก่อายุ ค่ะ
คือดำไปหมดเลยนะเนื้อนี่ดำ
คงหาสามีแบบพ่อไม่ได้อีกแล้ว

แม่จะบอกพ่อว่าแม่รักพ่อมากเลย
ก็ไม่มีวันจะทิ้งครอบครัวเราหรอก
พ่อสู้จนพ่อจนหมดแรงสู้

มันอยู่ติธรรมกันดีอยู่หรือ มันอยู่ติธรรมกันดีหรือ เลย
กับคนเคยรัก
กับคนเคยไข้